ที่เราเล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีที่ราชบุรี

แล้วอยู่ตั้งแต่ช่วงโควิดเรียนออนไลน์กลายเป็นเด็กเก็บตัวเนี่ย
เมื่อวานน้ำไม่อาบเออน้ำไม่อาบมาเป็นเป็นปีอะ

ใช่ค่ะคืออาการของน้องคือกลางวันนอนหลับอย่างเดียวกลางคืนตื่น
แล้วก็ไปคุยหาของกินในตู้กับข้าวในตู้เย็นจนหมดเกลี้ยงตู้
ไม่คุยกับใครไม่ยอมอาบน้ำไม่พูดไม่จาไม่ออกจากห้อง
ก้มหน้าก้มตาดูแต่มือถือทั้งวันแบบนี้ค่ะ
พ่อแม่เป็นทุกข์ใจแล้วก็เป็นห่วงมากนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คือทีมข่าวเล่าให้ฟังว่าในห้องนอนคือกลิ่นอับแบบเตะจมูกแบบฉุนมากอะค่ะ
แล้วก็คือน้องไม่ได้หลับนะน้องนอนอยู่พยายามจะเรียกมาคุย
น้องก็เอาแต่ผ้าห่มปิดหน้าไว้อย่างเดียวไม่ยอมลุกขึ้นมาคุยคือน้องตื่นนะคะ
แต่น้องไม่ออกมาคุยด้วยไม่คุยไม่สบตาไม่อะไรกับใครทั้งสิ้นเลยค่ะ
ตอนนี้พี่เอาโทรศัพท์มาให้แล้วเนี่ยอยากได้โทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย รู้จักรู้เปล่า งั้นพี่ไม่มาแล้วนะ เนี่ยคือมันจะมีจังหวะที่น้องเขายื่นมือโผล่มือออกมานิดนึงนะคะ
ทีมข่าวเราสังเกตเห็นว่าคือนอกจากน้ำไม่อาบเล็บน้องก็ไม่ได้ตัดนะ
คือเล็บก็ยาวแล้วก็แบบมันมีคราบสกปรกติดอยู่เต็มเลยอะ

ทีนี้จังหวะทีมข่าวลงพื้นที่อยู่พอดีเลยค่ะพี่อุ๋ย
ผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูประจำชั้นของน้องอะ
ก็มาเยี่ยมน้องที่บ้านก็เลยพากันเข้ามาหาน้องอีกรอบนึงนะคะ

จะผอจะครูประจำชั้นหรืออะไรก็คือเขาไม่อยากคุยด้วยนะคะ
เราก็เลยไปคุยกับคุณครูประจำชั้นนะคุณครูพิสิทธิ์ค่ะ
คุณครูเล่าบอกว่าคือน้องเนี่ยก็พื้นฐานเป็นเด็กพูดน้อยเรียบร้อย
แต่ก็ร่าเริงตามวัยแล้วน้องมีโรคประจำตัวเป็นหอบหืด
ช่วงหลังเนี่ยลาป่วยบ่อยขึ้นจนมาช่วงโควิดรอบแรกมีการเรียนออนไลน์
น้องก็เรียนได้ปกติแต่พอโควิดรอบสองอะค่ะทางคุณพ่อคุณแม่ก็แจ้งมาว่าน้องไม่สบาย
โรงเรียนก็พยายามติดตามนะแล้วก็สอบถามจากคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอด
ก็พอจะรับรู้เรื่องราวอยู่บ้างแล้วก็รู้ว่าเคยพาไปหาหมอแล้วแต่น้องไม่ยอมกินยา
ตีสี่จนว่าไม่นอนกลางคืนแล้วมานอนกลางวัน

ผมก็เข้าไปก็เห็นเขาแบบจากที่เขาหน้าตาดีด้วยเนอะ
หน้าตาดีแล้วก็ผิวขาวตัวสูง
เข้าไปเนี่ยผมเขาแบบ ยาวปะบ่า

ไม่คิดว่าลูกศิษย์จะเป็น ไม่คิดเลยครับ
ด้านลุงย้อยที่เป็นคนดูแลบ้านไม้สัก
ที่คุณพ่อเคยสงสัยว่าน้องเคยไปเล่นไปลบหลู่อะไร

พอดีโทรคุยกับลูกสาวลูกสาวก็ไปปรึกษากับพระที่นับถือ
บอกให้มาจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน

ตอนที่ครอบครัวน้องเขาย้ายออกไปเนี่ยไม่ได้จุดทูปบอกกล่าว
ก็เลยลองทำพิธีจุดทูปสิบหกดอกดูค่ะ
ที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ มีแต่โสด ก็เชิญ จาก
หมอปลารู้เรื่องแล้วนะคะที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ให้หมอปลามาช่วยดูหน่อยหมอปลาบอกเบื้องต้นตอนนี้
สาเหตุไม่แน่ชัดหรอกว่าเกิดจากคุณสัยหรืออะไรยังไงกันแน่
แต่ที่แน่เห็นใจคุณพ่อคุณแม่และสงสาร

มากก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวลงพื้นที่ไปหาคำตอบพรุ่งนี้ค่ะ เขารู้ว่าเขารู้ว่า
จะมีคนพาเขาไปรักษาเนี่ยเขาจะมีอาการทำร้ายตัวเองก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้น
เพราะเขายังเด็ก เพราะเขาต้องมีอนาคต ก็เดี๋ยวไวๆนี้ครับ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ผมจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
เพราะเป็นห่วงเรื่องความเป็นอยู่ของเด็กและอนาคตของเด็กเข้าใจว่าตอนนี้พ่อกับแม่ทุกข์
แต่ผมก็ไม่กล้าพูดว่ามันเกิดจากศัยศาสตร์เกิดจากวิทยาศาสตร์หรือเกิดจากสิ่งลี้ลับ
ขอให้ไปเจอตัวน้องก่อนแล้วเราค่อยแก้ไขปัญหาตรงนั้นดีกว่า